คือล่าสุดนะฮะพ่อเนี่ยออกมาพูดเรื่องนี้แล้วนะครับ

ไปที่บ้านของนายวสันเพชรใสคุณอัน
คุณอันเนี่ยเป็นพ่อของน้องออกัส ค่ะ

คุณอันเนี่ยกำลังเตรียมจะกลับไปทำงานที่ปฐุมธานีแล้ว
คุณอ่านเล่าบอกว่าได้พูดคุยแล้ว

โดยมีเจ้าหน้าที่นะครับหน่วยงานบ้านพักเด็ก
และครอบครัวจังหวัดสุรินทร์มาเป็นคนไก่เกลี่ย
พอใจนะครับการพูดคุยในระดับหนึ่งนะฮะโดยแม่ของน้องออกัสเนี่ยยินยอมให้พ่อเนี่ยนะครับ ไปเยี่ยมแล้วก็เล่นกับลูกได้ตลอดเวลา
แต่ไม่ให้เอาตัวน้องออกัสไปเลี้ยงหรือไปค้างที่บ้าน
เพราะว่าแม่ของน้องออกัสให้สัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก
พ่อของน้องออกัสบอกว่าที่ผ่านมาก็ดูแลลูกมาตลอด
เวลาที่แม่ของน้องโทรมาขอค่าใช้จ่าย
ก็จัดการให้นะครับตอนนี้ยังรู้สึกสะเทือนใจมากอยู่
ที่เห็นคลิปลูกเดินถือขวดเหล้าแล้วเปิดขวดเหล้าเอง
อยากให้แม่ดูแลลูกให้ดีกว่านี้
ส่วนย่าของน้องออกัสเนี่ยบอกว่าพอเห็นคลิปก็ใจสลาย
ปกติไปเล่นกับหลานตลอดมีอะไรก็ขนไปให้หลานกิน
ย่าอยากอุ้มหลานมากแต่แม่เขาไม่ให้อุ้ม
ทั้งที่เธอเนี่ยหรือคุณย่าเนี่ยเลี้ยงมากับมือตั้งแต่คลอดเลย
ด้านนายอัฐศิษย์ลำพเวศท่านเป็นนักสังคมสงเคราะห์
บอกว่าสิ่งที่พ่อต้องการคือให้แม่นะฮะแม่ของน้องออกัสเนี่ย
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการเลี้ยงลูกใหม่
และให้โอกาสฝ่ายพ่อเข้าไปเยี่ยมลูกบ้าง
หรืออาจจะต้องยื่นสารเพื่อขอให้เป็นผู้ปกครองรับรองบุตร
เพื่อให้มีสิทธิตามกฎหมายในการดูแลลูกครับ

กรณีที่เด็กน้อยคนนี้ดื่มเหล้าฮะ